หนึ่งในสัตว์ที่อยู่อาศัยกับคนเมืองมาอย่างต่อเนื่อง

ไม่ว่าจะเป็นตามท้องถนนริมถนนหรือแม้กระทั่งท่อระบายน้ำ
โดยเฉพาะบรรดาสวนสาธารณะต่างๆนะครับ
ตัวเงินตัวทอง หรือวรนุชนั้น

โดยสำนักสิ่งแวดล้อมกทมครับก็เข้าไป
ต้องการจะควบคุมจำนวนของวรนุช

เริ่มต้นวันนี้เนี่ยจับได้ก่อน สี่สิบ ตัว

พรุ่งนี้เตรียมนำส่งต่อไปยังพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ปฏิบัติการจับวรนุษย์ตามนโยบาย
ควบคุมปริมาณวรนุษย์ในสวนสาธารณะลุมพินีครับ
ของสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครหรือว่ากทม.
ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วง สิบโมงเช้า

ท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับ
ที่มารอติดตามทำข่าวตั้งแต่ในช่วงเช้า
กทมยืนยันว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับ

มีสก๊อตเทปมีเชือกป่านและก็กระสอบป่าน
ไม่ใช้ยาสลบหรือความรุนแรง
ที่หลายคนจับตามองก่อนหน้านี้

ว่าที่ผ่านมาก็มีทั้งกระแสเห็นด้วยกระแสไม่เห็นด้วย
โดยเฉพาะกระแสที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์

ดำเนินการครั้งนี้เพื่อต้องการปรับปรุงภูมิทัศน์

เพื่อให้ผู้มาใช้บริการนั้นได้รับความสะดวก
เนื่องจากภายในสวนลุมพินีมีตัววรนุษย์จำนวนมากเกินไป
สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่มาออกกำลังกายนะครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกทมครับ คือตัวเงินตัวทองความที่ไม่ค่อยกลัวคนแล้วก็ระบบนิเวศที่สมบูรณ์ของสวนลุมเนี่ยนะคะก็ทำ
ให้ตัวเงินตัวทองเนี่ยออกมาเดินนะคะซึ่งบางคนเนี่ยไม่รู้จักก็เกิดการตกใจกลัวนะคะเป็นปัญหาเรื่องของความไม่ปลอดภัยและตกใจกลัวนะคะเรามีการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีประมาณสี่ร้อยตัวนะคะที่ที่ออกมาเนี่ยอยู่อยู่ฝังตัวอยู่ต่างๆแต่ส่วนที่ออกมาเดินเนี่ยคือตัวที่ค่อนข้างเป็นตัวโตเต็มวัยคือตัวโตหน่อย
ก็มีความยาวตั้งแต่ สองจุดห้า หนึ่ง เมตรจนถึง สองจุดห้า
บางตัวใหญ่ถึงขนาดสามเมตรก็ยังมีนะคะ
ที่ผ่านมากว่า หนึ่ง สัปดาห์นะครับคุณผู้ชมก็มีกระแสการคัดค้านอย่างต่อเนื่อง
จากนักวิชาการจากประชาชนถึงนโยบายของกทม.
ส่วนใหญ่มองว่าวรนุษย์ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนตามที่กทมกล่าวอ้าง
แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยวรนุษย์กลับส่งผลดีซะด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะต่อระบบนิเวศภายในสวนลุมพินีครับ
จริงพูดจริงแล้วมันไม่จำเป็นหรอกค่ะ
เขาก็อยู่กับคนเรานี่อยู่กับพวกเรานี่ก็ไม่ได้ทำร้ายเราอ่าใช่
ส่วนมากที่เราอยู่ที่นี่อยู่กันเป็นสิบกว่าปีใช่ไหมคะ
แล้วเราก็แฮปปี้ที่จะได้เห็นพวกสัตว์สารพัดสัตว์ที่อยู่
เขาก็ไม่ได้ทำร้ายเขาก็อยู่กับเรา
เราก็ฟรีสอาหารเขาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราชินอยู่กับทางนี้แล้วเราก็เห็นทุกวันทุกวัน
แบบว่าเขาก็แบบพอเห็นคนเขาก็หลบนะ
ก็ไม่ใช่ว่าเขา ใช่ ไม่ได้ทำร้ายอะไรเรา เราก็ไม่กลัวเขา
แต่ไอ้ที่ลงข่าวว่าเขากลัวเกินนี่เพราะว่าเขาอาจจะมาครั้งแรก
อาจจะไม่เคยเห็นพอเจออย่างนี้เขาก็ตกใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
กลัวจะทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้ว สัตว์พวกนี้เขาก็ไม่ได้ทำร้าย

เช่นเดียวกับความคิดเห็นของสื่อสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ
มาร่วมสังเกตการณ์ในวันนี้ด้วยก็มีทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
แต่สิ่งที่สื่อต่างชาติจับตามองก็คือ
เจ้าหน้าที่ไม่ควรใช้ความรุนแรงในการจับ
เนื่องจากว่าวรนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
การปฏิบัติภารกิจดังกล่าวครับยุติลงในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
เจ้าหน้าที่กทมสามารถจับวรนุชได้ทั้งหมดวันนี้
คือ สี่สิบ ตัวตามเป้าที่ตั้งเอาไว้
และตอนนี้เองเนี่ยวรนุษย์ทั้งหมดถูกนำมาพักเอาไว้ในเรือนเพาะชำ

เพื่อเตรียมจะนำส่งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
จังหวัดราชบุรีในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ